วันนี้ มายูอยากไปเดี๋ยวเขาก็ให้เขา bye bye จอแบนนิวกรีน
กรีนยืนยันไม่ได้อัพไซต์ค่ะหนูแค่ออกกำลังกาย
นี่คุณหนุ่มดูอันนี้ออกกำลังกายไหม
เธอมาพร้อมกับลุคใหม่ที่แบบว่าสะพรึมสะพรึงมากสวยสะพรึงเลย
อึมขึ้นไปดูผิดตาสาวกรีนยืนยันว่าไม่ได้ขึ้นเขียงไม่ได้อัพไซต์แต่อย่างใด
เขาทำอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่าหน้าอกหนูที่ดูใหญ่ขึ้นเป็นผลมาจากการตั้งใจออกกำลังกาย
ที่เราน้ำหนักมากขึ้นหน้าก็เต็มมากขึ้นมีเนื้อมีหนังมากขึ้นมันก็เลยส่งผล
ไม่ได้ขึ้นเขียงค่ะก็ยอมรับว่าอยากขึ้นอยากขึ้นเขียงนะคะแต่ขอตังค์ด้วยนะคะ

ขอเก็บตังค์ก่อนที่ตัวเล็กลงแต่น้ำหนักใหญ่ขึ้นแค่ที่เดียวนั้นเพราะว่าเราออกกำลังกายส่วนนี้ให้หนักหน่อย
เพราะเรามีปมด้อยด้านนี้ค่อนข้างเยอะ
คนอื่นเขาออกกำลังกายแล้วแฟบหมดนะคะนักข่าวก็แซวเข้าไปนะ
แต่เราอ้วนไงคะน้ำหนักขึ้นมันบวมขึ้นที่เดียว
มันต้องมีการเสริม จับดูสิคะฟองน้ำทั้งนั้นเลย
ตอนใส่ชุดนี้ออกจากบ้านยังรู้สึกว่ามันใหญ่เหมือนกัน

ตายทำไมมันขึ้นเร็วเนอะเธอเนาะ

เขาบอกว่าเขาเสริมซิลิโคนแล้วก็ดันหน้าอก
แต่บางทีมันดันได้จริงนะ
เขาจะเป็นคนมีเนินอกเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่โต
เวลาเราไม่ใส่เสื้อชั้นในมันก็จะแฟบแต่พอดันมันก็จะขึ้นมาเวลา
แต่พอวันนี้รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าไม่สวยก็เลยไปหาซิลิโคนมาเสริมค่ะ

แต่ถามว่าถ้าอยากจะไปอัพไหมก็อยาก
เพราะว่าจะทำให้ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น

เราว่าเก๋ดีนะเพราะว่าหน้าเขาสวย
คุยแล้วนะคะ มีคน ว่า

ไม่หรอกแต่พูดถึงทำออกมาสวยก็อย่าไปว่าเขาเลยให้เขาทำไปเถอะ

กูออกกำลังกายแม่งทั้งเหี่ยวทั้งยาน
ไหมล่ะคนด้านใน ก็ดูสิ

นี่เห็นไหมล่ะ นึกว่าแอดจะไม่